การนี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวานนี้เราเล่าไปสั้นวันนี้เราตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
สามีภรรยาคู่นึงเขาเลิกกันไปประมาณสักหกเดือนได้
เมื่อวานนี้ฝ่ายชายไปง้อฝ่ายหญิงซึ่งฝ่ายหญิงไปอยู่บ้านแม่
แต่ไปง้อยังไงคะคุณผู้ชมลองนึกดูเอาปืนไปด้วย
ยิงใส่ฝ่ายหญิงสามนัดจนเขาเสียชีวิตเลยอะค่ะครับ
แล้วคุณแม่ของฝ่ายหญิงเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดหันไปเห็นลูกสาวโดนยิง

อดีตลูกเขยยังยิงซ้ำใส่ร่างลูกสาวแม่อีกหนึ่งนัดรวมเป็นสามนัด

ดูสิคะแม่บอกโอ้โหแม่ทำใจไม่ได้อะ
กอดร่างลูกสาวเอาไว้ในอ้อมอก
อดีตลูกเขยแบบโหดเยี่ยมเกินไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านไม้สองชั้นในตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เปรย์ตรงนี้ค่ะพบศพนางสาวจารุพันธ์อินทุสาอายุ๓๒

คุณแม่ค่ะคุณแม่บอกว่าคนยิงอดีตลูกเขยนี่แหละ
ชื่อว่านายพร้อมพงศรีแก้วอายุ๓๒

คุณแม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคือลูกแม่เลิกกับนายพร้อมพงศ์ไปหกเดือน
ไปเช่าหอพักอยู่แต่เมื่อวานนี้ลูกสาวกลับมาบ้าน
เพราะจะมาหาลูกวัยสี่ควบ

ลูกสาวก็นอนอยู่ในเปรย์ค่ะ
อดีตลูกเขยเดินมาขอคุยกับลูกสาวแม่
คุยได้แป๊บเดียวคุณผู้ชมยิงเลยนะคะ

แม่ตกใจวิ่งเข้าไปกอดร่างลูกสาวเอาไว้
อดีตลูกเขยไม่สนยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสามนัดค่ะ

หลังก่อเหตุอดีตลูกเขยคนนี้ก็ยังอยู่ในบ้านนะ
เดินรอบศพลูกสาวแม่
แม่ถามเลยว่ามายิงลูกสาวแม่ทำไม

ก็คิดไว้แล้วว่าจะต้องลงมือแบบนี้
โอ้โหพอพูดจบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่สุดท้ายล่าสุดที่เราตามความคืบหน้าให้ก็คือ

ที่สพพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นายพร้อมพงศ์ผู้ก่อเหตุรับสารภาพ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุทะเลาะกัน
อ้างว่าก็ฝ่ายหญิงนั่นแหละไปคุยกับผู้ชายคนอื่น

แล้วมีผู้ชายมาทักมาคุยด้วยก็เลยหึงหวง
ที่ไปหาเมื่อวานนี้ไปถาม
ว่ามีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์หรือเปล่า

ก็เลยโมโหมากชักปืนยิงใส่ค่ะ
แต่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่า
ก็ต้องนำตัวไปชี้จุดเพิ่มเติมก็คือจุดที่ทิ้งปืน
ทิ้งปืนลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ที่บริเวณกลางสะพานสวนนก
ไปชี้จุดที่บ้านเกิดเหตุ

ให้รอคุณแม่ของผู้เสียชีวิตไปรับศพ
อยากจะเห็นหน้าผู้ก่อเหตุตอนทำแผนนะคะ

ญาติพี่น้องชาวบ้านมามุงดูเพียบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจก็ต้องรีบนำตัวกลับโรงพัก
เกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรม
แล้วก็ต้องนำตัวส่งสารขอฝากขังที่เรือนจำนะคะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คลิปภาพมาเพิ่มค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้
มุมหน้าร้านอาหารตามสั่งภาพนี้นะคะ
ปากซอยที่เกิดเหตุห่างจากบ้านไปประมาณสามร้อยเมตร
นี่เห็นไหมคะอาจจะไวนิดนึง
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปอะค่ะ

อันนี้คือหลังก่อเหตุแล้วนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านร้านนี้ เอาปืนไปทิ้ง
มีกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณกิโลกว่า
บันทึกภาพผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแล้วขี่เร็ว
มุ่งหน้าไปสะพานสวนนกเป็นจุดที่ทิ้งปืนเหมือนกัน
ช่วงก่อนถึงสะพานสวนนกอะค่ะ มีกล้องวงจรปิด บ้านของชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ก็จะมีรวมแล้วสักประมาณสามภาพต่อเนื่องกันแบบนี้ นี่
แบบนี้นะคะคือทุกภาพที่เห็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าขี่รถเร็วมาก
คือหลังก่อเหตุไงฮะตั้งใจว่าขี่หนีเอาปืนไปทิ้งไปทำลายหลักฐานอะไรแบบนี้
ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์เวสป้าสีน้ำเงินใส่หมวกกันน็อกสีดำค่ะอืม
สุดท้ายก็เจอตัวแล้วนะฮะ ใช่ค่ะไปมอบตัวค่ะ
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้สอบถามผู้ต้องหาด้วยนะฮะนายพร้อมพงศ์เนี่ยผู้ต้องหา
เขายืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาจะฆ่าอดีตภรรยา
วันเกิดเหตุตั้งใจไปง้อขอคืนดีหลังจากเลิกกันมาหกเดือนกว่า
ผู้ต้องหาอ้างว่า พอไปง้อขอคืนดีเนี่ย
ภรรยาได้พูดถึงเรื่องการรู้จักกับผู้ชายคนใหม่
ก็เลยบันดาลโทษะเขาบอกว่าเขารักภรรยามาก
แต่งงานอยู่กินกันมาสิบกว่าปีนะก็เลยทำใจไม่ได้
ที่อดีตภรรยาจะมีคนอื่น
คือเขาหนี เขาหนีหนีไปจน
จนแบบสุดท้ายผมก็ถามว่าคิดดีแล้วเหรอ

อารมณ์ชั่ววูบอะพี่เจอแบบนั้นครั้ง
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ คือไอ้เรื่องที่ว่าคนที่เราเคยรักเลิกกันแล้วเขาจะมีคนอื่นหรือไม่มีคนอื่นเนี่ยที่ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ถ้าไม่เป็นเขาเนี่ยไม่มีใครเข้าใจเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจเรื่องความรัก แต่ไม่ได้เลือกใช้วิธีรุนแรงแบบนี้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถ้าคุณคิดจะแค่ไปง้อเขาจริงๆตั้งแต่ต้นแล้ว
ทำไมคุณต้องพกปืนไปด้วยล่ะคะ เดินไปคุยกับเขาเนี่ยคือเอาปืนติดตัวไปด้วยอะ อืม ถูกต้อง ครับ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่า ถ้าไม่เป็นผมไม่มีใครเข้าใจเนี่ยคือเรื่องความรักหลายคนเนี่ยเขาเข้าใจและทำใจได้นะฮะ
คนผิดหวังในความรักเยอะแยะค่ะไม่ใช่ คนเดียวอืม โอ้เยอะเลยแต่เขาไม่ต้องใช้วิธีรุนแรงแบบนี้
ท่านผู้ชมครับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพี่ชายของผู้ต้องหาแล้วก็ทางพี่สะพ้ายด้วยนะครับ
ทางฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยญาติฝั่งผู้ต้องหาเขาก็ฝากขอโทษไปยังผู้ตายแล้วก็ครอบครัวด้วยยืนยันว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ขอโทษด้วยที่ว่าน้องชายผมไป พลาดทั้งทำไปแล้วอะไรอย่างนี้
เพราะมันเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคือว่าเขาทำให้เพิ่มตรงจุดอะไรเพราะเขาก็ไม่เคยพูดให้เราฟังไง
แต่รู้ว่าเขา ไปทางนู้นเขาชิงชิงชิงตัวออกห่างมาก่อน นั่นแหละ อันนี้แฟนแต่น้องชายผมมันก็เขาก็อยู่บ้านปกติทำงานก็อยู่กับลูกเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงลูกกันแหละครับ ใช่
เช้าทำงานเช้าเย็นก็กลับอะไรอย่างเงี้ย พอมารู้ พอมารู้อีกทีก็เกิดเรื่องเมื่อวานตอนเย็นแล้ว
เสียใจมาก ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำเพราะพี่ก็ไม่คิดว่าน้องจะเป็นคนแบบนั้น
พี่เครียดพี่สงสารน้อง พี่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ พี่สงสารหลาน หลานก็ยังเรียนอยู่ด้วย เครียดสะสมมานาน
เขาเคยมาปรับทุกข์ไหมเขาเคยมาครั้งหนึ่ง คือเขามาพูดแล้วพวกพี่ให้กำลังใจเขาว่า ไม่ต้องเครียดนะผู้หญิงดีๆมีเยอะแยะไปมึงก็ทำงานหาเลี้ยงลูกไปนะอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าไม่สุดเขาคงไม่ทำพี่พูดได้เลยเพราะน้องพี่เป็นคนที่ไม่หาเรื่องใครมีแต่เพื่อนฝูงรัก
คือมันจะสุดยังไงมันก็ไปฆ่าเขาตายไม่ได้ ทำร้ายยังไม่ได้เลยใช่ไหม นี่ไปยิงเขาตายนะฮะเราไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตเขาแบบนั้นนะครับ
ที่เขาบอกว่าได้มารู้จักกับทางฝั่งของผู้ตาย
หลังจากที่เลิกกับอดีตสามีไปนะครับ
คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเขานะครับ
เขาบอกว่าเขาเสียใจมากนะเขารู้จักกับผู้เสียชีวิตมานานหกเดือนกว่า
ก็รู้แหละว่าผู้เสียชีวิตที่ตอนนี้มาพูดคุยกับเขาอยู่
มาคบหากันอยู่ลักษณะแบบนั้นเนี่ยเคยมีสามี ซึ่งเลิกไปแล้ว
ก็เลยตัดสินใจมาเริ่มต้นกันใหม่
แล้วก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับทางอดีตสามีของทางผู้ตายด้วย
ที่สำคัญคือเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนที่ทำให้เกิดความแตกแยก
แต่ตอนนั้นเนี่ยที่เขาได้มาเจอกับผู้ตายเนี่ยทางผู้ตายเลิกกับทางอดีตสามีไปแล้ว ผมก็เสียใจอยู่ สาเหตุที่ว่าถ้า
จะเป็นสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่เขาได้ลงมือทำ แต่ถ้าคนถ้ามีความคิดสักหน่อยคงจะไม่ทำ ลูกจะอยู่ยังไงครับ ผมเคย ได้เอา ได้ดูแลอยู่พักหนึ่ง เป็นเด็กที่น่ารักครับ แล้วผมก็ได้คุยกับผู้ตายไปแล้วว่า
หลังจากที่แบบเคลียร์ปัญหาอะไรลงตัวแล้วเนี่ย
จะมาขอเข้ามาหรือมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างให้มันถูกต้อง
แต่ว่าคือน้องเองก็ได้ตกลงแล้วว่าก็โอเค
แต่คือพันธะมันยังอยู่ แต่ช่วงเวลาที่คบกันเนี่ย
คือเขาไม่ได้เข้ามายุ่งหรือเข้ามาตามราวีอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะมันมีประเด็นนี้ที่สำคัญก็คือลูกคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าพอมาก่อเหตุแบบนี้แล้วสุดท้ายลูกจะอยู่กับใคร นี่นะคะ ทีมข่าวของเราไปที่วัดพนมยงค์ค่ะเป็นที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตบรรยากาศ
ความโศกเศร้าค่ะจะฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ คุณแม่ของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะคุณแม่จำปีวัยห้าสิบสามคุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
พร้อมพงศ์ก็เหมือนกับว่าจะมาง้อลูกสาวแม่นั่นแหละ
แต่ลูกสาวแม่เขายืนยันว่าเขาไม่กลับไปคืนดีด้วยแน่นอน
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหในพร้อมพงศ์ยิงต่อหน้าต่อตาแม่เลย
แม่กอดลูกสาวอยู่จังหวะนั้นแม่ตะโกนถามอดีตลูกเขยด้วยนะ
ว่าทำทำไมทำมันทำไมตัดอนาคตตัวเองทำไม
ตัวอดีตลูกเขยบอกว่าพร้อมติดคุก
บอกว่าพร้อมติดคุกค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัว
แล้วสุดท้ายก็ไปมอบตัวแล้วก็ติดคุกจริงอะ
แต่แม่บอกว่าโอ้โหแล้วแล้วแม่ที่ต้องสูญเสียลูกสาวล่ะ ครับ
แม่ทำใจไม่ได้อะภาพมันติดตามากนะคะ
แม่นั่งกอดลูกสาวที่ถูกยิงแล้วลูกสาวตายค่ะอ้อมกอดแม่
แม่บอกว่าอยากจะให้กฎหมายลงโทษให้ถึงที่สุด
อย่าให้ประกันตัวออกมานะคะแม่บอกว่าถ้าได้ประกันตัวออกมา
ครอบครัวแม่ก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะ แม่บอกว่าทำมันทำไม อนาคตตัดอนาคตตัวเองเหรอเขาบอกว่า
พร้อมติดคุก เขาบอกอย่างนี้แล้วก็จะมอบตัว อยากบอกอะไรถึงตัว อยากบอก ให้รับเวรรับกรรมไปตลอดชีวิตยกโทษให้เขาขอให้เขารับกรรมไปไม่ไม่คาดคิดนะว่าจะทำ ที่ผ่านมาเขาเคยเหมือนกับมีท่าทีจะทำร้ายลูกเรา ทำอะไรบ้าง ทำตลอดทำทุกวัน กระทืบมั่งอะไรมั่งเงี้ย
ขนาดอยู่กับแม่แล้วยังกระชากลูกมากระทืบ
เพราะว่าทำผิดใจนิดนึงก็กระทืบแหละ
สาเหตุที่ลูกไปเป็นอย่างนี้เพราะเขามีไปก่อนเขามีก่อน
เขามีไอ้นั่นมันมีเมียไปก่อนแล้วแล้วก็ห่วงลูก
ไม่ให้ลูกไปไหนทำงานก็ไม่ให้ไป
ด้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ทางครอบครัวไม่ให้อภัยผู้ต้องหาค่ะ
เพราะจงใจจะมาก่อเหตุ
แม่ร้องขอชีวิตแล้วผู้ต้องหาไม่ฟังยังจะยิงซ้ำอีกนะคะ ครับ ผมอยู่กับน้องผมมาสามสิบปีพี่ แล้วลูกเขาอีกอะหลานเขาอีกอะมันทำแบบนี้มันเขาเจตนาฆ่านะขอพูดได้ไหม เพราะเขายิงไม่ใช่ยิงแค่นัดเดียวเขายิงซ้ำด้วยนะครับ ครับผมเขายิงถึงสามนัด
แม่ยอมตายแม่วิ่งเข้าไปขวางลูกกระสุนแต่เขาก็นะฮะยิงเขาเขาก็เลือกเขาจงใจจงใจมาหมายเอาชีวิตน้องผมคนเดียว เขาก็ยิงแสกผ่านไปเลยผ่านตัวแม่ไป โอ้โหเนี่ยบอกแม่ยอมตายวิ่งไปขวางกระสุนกอดลูกสาวเอาไว้
กระสุนเฉียวแม่ไปนิดเดียว
อื้อหือ